เรื่องคดีความของพิธีกรสาวชื่อดังกะละแมพัชรศรีนะฮะ
ล่าสุดนะครับคุณกะละแมเธอก็เข้าไปพบพนักงานสอบสวนของบกปคบ.
เกี่ยวกับคดีการโฆษณาสินค้าอวดอ้างสรรพคุณของอาหารเสริมที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเธออยู่แล้วนะฮะ
ก็ไปพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวันนี้แล้วฮะ
ทางทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายความของคุณกะละแมบอกว่าเมื่อคืนนี้เจ้าตัวแล้วก็
ก็คือทนายเจมส์เนี่ย กับคุณกะละแมเนี่ยนะฮะไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ ค่ะ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือบกปคบนะฮะหลังจากที่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
สรรพคุณของอาหารเสริมผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ซึ่งเข้าข่ายการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง
ทางทนายเจมส์บอกว่าคุณกะละแมก็ไปพบพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้ว
สาเหตุที่ไปพบพนักงานสอบสวน
จริงคือนัดวันนี้นะฮะแต่ไปพบตั้งแต่เมื่อคืน
ก็เนื่องจากทีมทนายความเนี่ยคือทีมทนายเจมส์ที่มาดูแลคดีให้กับคุณกะละแมเนี่ย
ติดธุระ พอสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาก็สะดวกตรงกัน

ทนายเจมส์ยืนยันกับไทยรัฐทีวีนะครับว่าไม่ใช่การหนีนักข่าวนะ
เดี๋ยวจะหาว่าคุณกะละแมแหมไปกลางดึกไปพบตอนกลางคืนจะหนีนักข่าวไม่ไปวันนี้นี่ไม่ใช่นะครับ
แต่เนื่องจากทนายเจมส์ติดธุระวันนี้เลยขอนัดเจ้าหน้าที่อย่างเร่งด่วนนะฮะ
ไม่อยากจะให้การนัดเอาไว้เนี่ยจะต้องเคลื่อนไปอีกนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องคดีเบื้องต้นคุณกะละแมเนี่ยสารภาพในบางข้อ
ข้อก็ไม่สารภาพนะฮะปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนเรื่องทางขดงคดีเนี่ยทนายเจมส์บอกว่าเดี๋ยวรอคุณกะละแมมาแถลงรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เราถามไปยังพันธบทเอกชะนันนัท ท่านเป็นรองผู้บังการปคบนะครับ
บอกว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาคุณกะละแมสามข้อหาด้วยกันนะครับ
หนึ่งก็คือผิดพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบ
โฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
ข้อสองคือผิดมาตราสี่สิบเอ็ดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหาร
โดยไม่ได้รับอนุญาต อีกข้อหาหนึ่งนะครับเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
เรื่องการ หลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนนะฮะ
ซึ่งคุณกะละแมเนี่ยตำรวจบอกว่าได้รับสารภาพสองข้อหาแรก
เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณา คุณประโยชน์คุณภาพสรรพคุณของอาหารเสริม
อันเป็นเท็จแต่เรื่องของผิดพรบคอมพิวเตอร์ขอปฏิเสธข้อหานี้นะครับ
เราแจ้งทั้งหมดสามข้อหานะครับ
ก็คือหนึ่ง โฆษณาโดยไม่รับอนุญาต
สองโฆษณาโดยข้อความมันเป็นเท็จครับผม
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จต่อระบบคอมพิวเตอร์ครับผม
ในส่วนของสองข้อหาแรกก็คือเรื่องโฆษณาเขาให้การรับสาภาพ
ตามพรบคอม ทางคุณกะละแมปฏิเสธ
จากหนังสือของอย.ที่ส่งให้เราดำเนินการนะครับ
ทางตำรวจก็ดำเนินการตรวจสอบแล้วครับ
ก็คือมีทั้งหมดห้าเรื่องหกคลิปครับ
พนักงานสอบสวนจะเร่งทำการสอบสวนให้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะครับ
ขั้นตอนจากนี้ไปพนักงานสอบสวนจะรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ซึ่งต้องรอผลตรวจจากทางกระทรวง ดี เอส ด้วยนะครับ
ในการที่จะเอามารวบรวมสำนวนนะครับ
และจะส่งอายการพิจารณาฟ้องต่อไปนะครับ
ว่าใช้เวลาสักประมาณหนึ่งเดือน
มีรายงานเพิ่มเติมว่าทางนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

ได้พาผู้เสียหายหนึ่งคนไปแจ้งความพนักงานสอบสวน
บกปคบ ให้ดำเนินคดีกับ นางสาวพัชรศรี
หรือว่าคุณกะละแมเนี่ยในข้อหาช่อโกงเพิ่มเติมด้วยนะฮะ

เดี๋ยวรอทางคุณกะละแมชี้แจงแถลงอีกทีก็แล้วกันนะครับ